เรื่องของเหตุการณ์บนท้องถนนหน่อยครับ
เพราะว่าคนขับรถขนส่งสิ่งของคันนี้
พอมีรถคันหลังเรียกให้จอด
ผู้หญิงคนขับรถกระบะขนส่งสินค้าคันสีขาวนี้
ลงมาดูใต้ท้องรถตกใจสิครับ
ต้องเบลอภาพนะต้องเซ็นเซอร์ภาพหน่อย
เพราะข้างใต้รถคือศพนะครับ
ตำรวจสพสามกระทายเข้าตรวจสอบเหตุพบศพ

ที่เกิดเหตุบริเวณถนนเพชรเกษมฝั่งล่องใต้

ที่บ้านดอนกลางตำบลสามกระทายที่อำเภอกุยบุรี

โดยรถกระบะคันนี้ทะเบียนยอยักษ์ต่อเต่าสี่สามห้านครราชศรีมา
ด้านหลังบรรทุกอาหารสัตว์มาเต็มคัน

ใต้ท้องรถเนี่ยโอ้โหเป็นภาพสยดสยองนะครับ
เพราะว่ามีร่างของชายวัยกลางคน
ติดอยู่บริเวณเพลาหลังของรถ
ในสภาพแขนขาหักเสียชีวิตแล้วนะครับ
โดยรถคันนี้มีนางสาวนัทธนัน
บุญประกอบอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นคนขับรถ

ยืนรอให้การกับตำรวจด้วยอาการตื่นตกใจ
และนี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่เขาขับตามกันมา

ขับนำคันที่ลากร่างของศพมาด้วยนะครับ
คนนี้คือนายวรากรจงเสริมกลางอายุ ยี่สิบแปด ปี
เล่าให้ฟังนะฮะบอกว่าผมแล้วก็นางสาวนัทธนัน
ขับรถมาคนละคันแต่มาจากที่เดียวกันครับ
คือนครราชศรีมามุ่งหน้าที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นจุดกลับรถ
คือผมเห็นร่างของคนนอนอยู่แล้วบนถนน
อยู่ตรงเลนขวาผมโยกครับคุณ
คือเขาเห็นทันนะคุณวรากรขับรถคันแรก
คันนำมาเห็นทันก็เลยโยกขวา
หลบร่างคนนั้นได้ทันแต่ปรากฏรถของนางสาวนัทธนัน
ขับตามมาโยกหลบไม่ทันน้องเขาหลบไม่ทัน
ไม่พ้นด้วยก็เลยคล่อมร่างที่นอนอยู่
แต่ทีนี้สิ่งที่คล่อมไปคือเธอไม่รู้
ไม่รู้ว่าเป็นร่างคนเธออาจจะคิดว่าเป็นอะไรก็ตามแหละฮะ
แต่สุดท้ายติดใต้ท้องรถของเธอ
มาจากจุดที่ไปขับคล่อมล่างสามกิโลเมตรนะครับ
ก่อนที่เพื่อนร่วมทางคันอื่นขับตามมา
แล้วพยายามเรียกให้จอดแล้วก็ลงมาดูกัน
ก็พบภาพที่น่าสยดสยองอยู่ใต้ท้องรถนะครับ

แล้วทีนี้ผมมายกหลบ แล้วน้องอะยกหลบไม่ทัน
เพราะคนตายนอนอยู่ผมโยกออกซ้าย

จุดแรกก็คือจุดที่รถเหล่านี้มาจอด

ส่วนอีกจุดหนึ่งก็ต้องไปดูจุดเกิดเหตุ
ว่าร่างของคนไปนอนอยู่บนถนนได้อย่างไร

ก็พบว่าต้องย้อนทางเดิมกลับไปสักสามกิโลเมตร
ปรากฏว่าพบรอยเลือดนะฮะรอยเลือดไหลเป็นทางนะครับ

หรือว่าเศษชิ้นส่วนของรถกระบะ
ของนางสาวนัทธนันตกอยู่ในที่เกิดเหตุเลยนะครับ
พอเขารับรู้เกี่ยวกับข่าวอุบัติเหตุตรงนี้นะครับ
เขาก็เลยติดต่อมาทางเพจของกู้ภัยมูลที่หลวงพ่อในกุฏิวัดกุยบุรี
แล้วก็เอาภาพจากกล้องหน้ารถมาให้ดู
มันเห็นนิดเดียวนะฮะมืดหน่อยนะครับ
เป็นการยืนยันได้ว่ารถของนางสาวนัทธนันไม่ได้ขับชนคน
เพราะขณะที่รถของเจ้าของกล้องขับผ่านมาก่อนหน้านั้น
ก็เห็นว่ามีคนนอนอยู่ตรงเลนขวาบนถนนอยู่แล้ว
โดยคลิปจากกล้องหน้ารถที่ทางเพจเขาเอามาลงไว้
แล้วก็ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นดีเป็นคลิปที่ส่งมาให้กู้ภัย
แล้วก็ส่งเป็นหลักฐานให้กับพนักงานสอบสวนทั้งหมดเลยคุณ
ในเพจของคุณโกไมนะฮะโกไม้นะฮะ
เขาเอามาให้กู้ภัยมูลที่หลวงพ่อในกุฏินะครับ
บอกว่ามีคนคือนอนอยู่บนถนนอยู่แล้วคุณ
ขวานี้อาจจะมืดมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวดูกันชัดอีกทีช้า
แล้วก็สโลภาพให้คุณผู้ชมดูจะได้เห็นอะไรขาวแว๊บ
อยู่ตรงพื้นถนนมันก็จะเป็นหลักฐาน
ว่ารถที่ลากร่างของผู้ตายไปไม่ได้เป็นคันที่ชนนะครับ
ล่าสุดผู้สิทธิ์ข่าวสอบถามไปยังตำรวจท้องที่เกิดเหตุ

สันนิษฐานว่าผู้ตายอาจจะเดินข้ามถนนซึ่งไม่มีเกาะกลางแต่เป็นร่องน้ำ
เมื่อขึ้นมายืนบนไหลทางอาจจะถูกรถคันอื่นเฉียวชน
เพราะเบนนั้นมืดและอยู่ห่างชุมชนนะครับ
คือตอนนี้ยังไม่มีใครมาแจ้งบุคคลศูนย์หาย
ก็ต้องรอผลตรวจพิสูจน์จากทางแพทย์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยคุณผู้ชมเกิดขึ้นกลางแยกเลยที่สงขลาค่ะ
แล้วมันเป็นเหตุสลดเพราะว่ากระบะเนี่ยชนกับมอเตอร์ไซค์กลางสี่แยก
ผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาโดนชนจนกระเด็น
แล้วก็ข้อเท้าขวาขาดเสียชีวิตเลยนะคะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยดูพร้อมกันเลยค่ะ
โอ้โหเนี่ยค่ะเป็นกล้องวงจรปิดจับภาพ

คือถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นเนี่ยสี่แยกตรงนี้เนี่ยฝั่งนึงอะ
ไฟเป็นไฟกระพริบนะ คือกระพริบสองฝั่งแหละ ครับ
ฝั่งหนึ่งกระพริบเหลืองฝั่งหนึ่งกระพริบแดง
แล้วดูสิคะรถกระบะเนี่ยขับมาด้วยความเร็ว
มอเตอร์ไซค์ก็ขี่มาตรงนี้พอดีแล้วก็ชนกันนะคะ
ซึ่งร่างของผู้เสียชีวิตที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
กระเด็นขึ้นสูงแล้วก็ตกลงมาอีกฝั่งหนึ่งของถนน
แล้วภาพยังเห็นข้อเท้ากระเด็นมาอยู่ตรงกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือบริเวณถนนตัดกันของถนนศรีภูวนาถ
กับถนนเพชรกะเสม ยี่สิบเจ็ด นะคะ เกิดขึ้นเมื่อตอนห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
แล้วตอนเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบบริเวณแยกท่าเคียนตรงนี้
ก็มีผู้เสียชีวิตคือคนขี่มอเตอร์ไซค์
นางสาวพาวินีรักชัยหรือว่าน้ำอายุ ยี่สิบสี่ ย่าง ยี่สิบห้า
สภาพเนี่ยข้อเท้าขวากระเด็นออกจากร่างนะคะไปตกอยู่อีกฝั่งของถนน
ส่วนคู่กรณีเป็นรถกระบะแข็บสีดำเชฟโรเล็ตค่ะ
ซึ่งด้านหน้ากระจกแตกแล้วก็ฝากระโปรง
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นมันยับมันยู่ลงไปแบบนี้เลย
คนขับรถเนี่ยคือนายอัธพลอุปถัมภ์อายุสามสิบหกปี
เป็นชาวตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่
ไม่ได้หนีไปไหนนะคะยังอยู่ตรงที่เกิดเหตุ
แล้วชาวบ้านก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นน่ะ
เมื่อกี้จากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าถนนเปียกอยู่
คือฝนตกลงมาค่ะแล้วชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้น
เขาบอกเขาได้ยินเสียงเป็นเสียงดังสนั่นเลย
ยังคิดอยู่เลยว่ามันเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า
ออกไปดูเนี่ยเห็นผู้เสียชีวิตนางสาวน้ำเนี่ยนะคะ
นอนแน่นิ่งไปแล้วซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันเป็นเหตุสลดแล้วก็มีความคืบหน้าเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยไปที่บ้านของผู้ตาย
แล้วบ้านของผู้ตายอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุตรงนี้

ใช่ค่ะซึ่งไปถึงเราไปเจอกับเพื่อนบ้าน

เพราะว่าเขาโตมาด้วยกันกับผู้ตาย

จริงแกเป็นคนสุภาพมากนะไม่เคยพูดคำหยาบเลย
แล้วก็ขับรถเนี่ยก็ขับรถช้าเหมือนคนแก่เลยอะ ใช่แล้วเขาเนี่ยที่เล่าให้ฟังเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหหนูก็โตมากับพี่เขาเหมือนเป็นพี่น้องกันเลยนะฮะ เสียใจมากที่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้และอีกอย่างหนึ่งคือแยกตรงนี้มันเป็นสี่แยก ใช่
ซึ่งคนที่ขับรถคุ้นทางคุ้นชิน
ก็จะรู้ว่าตรงนี้มันต้องเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังอันตราย

สังเกตตรงไฟสัญญาณจราจรไหม อืม
ปรากฏว่าไฟสัญญาณจราจรตรงจุดเกิดเหตุ
ช่วงเวลาของการเกิดเหตุมันเป็นไฟกระพริบ

แดงฝั่งหนึ่งแดงกระพริบฝั่งหนึ่งเหลืองกระพริบไง
มันเลยกลายเป็นแยกวัดใจไป
คุณดูสิเห็นไหมเห็นไฟไหมฮะมันแดงกระพริบเหลืองกระพริบแบบนี้นะครับ
ตัวของเพื่อนที่โตมาด้วยกันกับคนตายบอกโอ้โหเสียใจมาก
และตรงนี้อยากให้มีการซ่อมสัญญาณไฟจราจรอะไรซะ
จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้อีกนะฮะ

แต่ว่าฝั่งกระบะจริงก็อยากให้เขาชะลอหน่อย
ถึงแม้ว่าพอเกิดเหตุแล้วเขาก็ไม่ได้คิดหนีไปไหนก็ตาม

แล้วทางพี่น้ำผู้ตายเนี่ยเหมือนกับเพิ่งเรียนจบมา
กำลังจะเริ่มต้นชีวิตเป็นเสาหลักของครอบครัวในการหารายได้
ต้องมาเสียชีวิตจบชีวิตแบบนี้นี่มันก็เป็นเรื่องที่ช็อกเหมือนกันนะคะ
ซึ่งศพของนางสาวน้ำเนี่ยก็ไปตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่อำเภอควรเนียง
ก็อย่างที่บอกค่ะวัยเบนเจอร์เพศนะ ยี่สิบสี่ ย่าง ยี่สิบห้า
ส่วนทางฝากฝั่งคนขับรถกระบะเนี่ยตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวจะเรียกตัวมาสอบอย่างละเอียดช่วงบ่ายของวันนี้ด้วยนะคะครับ